ส่วนคดีนี้ค่ะตำรวจพัทธลุงในที่สุดก็ปิดคดีฆ่ามัดมือมัดเท้า
ผูกคอแล้วก็โยนศพลงน้ำได้แล้วนะคะปรากฏว่าผู้ต้องหาทั้งสี่ที่โดนตามจับกุมได้
ก็เป็นญาติกันทั้งหมดปมเหตุค่ะ
เป็นเพราะว่าทนพฤติกรรมของผู้ตายไม่ไหวนะคะติดตามเรื่องนี้จากรายงานเลยค่ะ
ขึ้นลงไป ยกขึ้นเลยวางนี่ก่อนวางนี่ก่อน
อย่างนั้นเลยนู่นนู่นเลย
วางก่อนวางตรงนี้ก่อนเออใช่
มาวางตรงนี้ก่อนใช่ไหมแต่ว่าก่อนที่จะออก

นายวิราเดชช่วยมากอายุ สี่สิบสาม ปี
และนายสมคิดช่วยมากอายุห้าสิบสี่ปี
ถูกตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่สะพานเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพันศา
หลังร่วมกันฆ่าอำพรางศพนายวรวิทย์ช่วยมากอายุ สามสิบสอง ปีแล้วโยนศพทิ้งน้ำ
คดีนี้ตำรวจจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งสี่คน ทั้งหมดเป็นญาติกับผู้เสียชีวิต
จากการสอบถามทราบว่าวันเกิดเหตุผู้ตายได้อาละวาดคว่างปลาเข้าของและด่าทอยายพาอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นแม่ของนายวรากรหนึ่งในผู้ต้องหาจนนายวรากรทนไม่ไหวเข้าไปช่วยก่อนจะมีการทำร้ายร่างกายกัน
จากนั้นนายสมเกียจและนายวีระเดชก็เข้าไปร่วมวงด้วยก่อนจะช่วยกันมัดมือมัดเท้าผู้ตาย
แล้วโทรหานายสมคิดให้เอารถไปรับและช่วยกันนำร่างผู้ตายขึ้นรถเก๋ง
ขับไปสะพานเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาก่อนจะมีการมัดคอผู้ตายจนสลบแล้วโยนลงน้ำ
นายสมคิตบอกว่าตนเป็นคนขับรถออกมาจากบ้านที่เกิดเหตุเพื่อวนหาจุดที่ทิ้งหลานชาย
โดยขับไปเรื่อยไม่ได้วางแผนเอาไว้ว่าจะไปทิ้งที่ไหนตั้งใจจะหาที่ลับตาคนเท่านั้น
ซึ่งช่วงที่ขับรถนำร่างไปโยนทิ้งก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นหลานชายเสียชีวิตหรือยัง ยอมรับว่าทนกับพฤติกรรมความก้าวร้าวของหลานชายไม่ไหว ทำไมถึงรัดนะคะ ตอนนั้นมันมีเสียงดังหรือยังไงเขาเขา ร้อง ไม่มีคือตั้งใจแล้วคือสุดทนกับพฤติกรรมพูดง่ายๆแค่นี้แหละ อ่าเติมเดี๋ยวอีกนิดเดียวนะครับพฤติกรรมยังไงอะคะพี่พฤติกรรม เขาเป็นยังไง พฤติกรรมเป็นยังไงอะคะพี่ที่ที่แบบเรา เรา เราสุดทนกับเขาแล้วใช่ไหมคะ ครับ คือ อาละวาดทำร้าย
ป้าหลานอะไรแบบนี้ครับประจำอะไรแบบนี้ หนักสุดเขาทำอะไรให้เรารู้สึกว่าเออไม่ไหวแล้ว คือมันมันหลายหลายครั้งหลายหลายทีครับ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงกล่าวว่านายวีระเดชรับสารภาพว่าเป็นคนฆ่าผู้ตายเพียงลำพัง
โดยผู้อื่นไม่ได้มีส่วนร่วมแต่ทางตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อ
ยายพาแม่ของนายวรากรที่ถูกผู้ตายทำร้ายร่างกายบอกว่าตอนที่ผู้ตายคลั่งมีหลานสาวพาเธอเข้าไปในบ้าน
ก่อนจะเห็นว่ามีการชกต่อยกันแต่ไม่คิดว่ารุนแรงถึงขั้นฆ่ากันตาย
ถ้าสังคมจะมองว่าครอบครัวเธอใจคอโหดเหี้ยม เธอยืนยันว่าที่ผ่านมาญาติหลายคนอดทนถึงที่สุดแล้ว
เช่นเดียวกับย่าของผู้เสียชีวิตบอกว่าสิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือนายวีระเดชซึ่งเป็นลูกแท้ๆของเธอร่วมก่อเหตุด้วย
แต่ก็ต้องขอความเห็นใจให้กับลูกชายและผู้ก่อเหตุอีกสามคน
เพราะหากวันนั้นไม่มีใครมาช่วยตอนที่ผู้ตายกำลังอาละวาดคนที่ต้องตายอาจเป็นยายพาก็ได้
ค่ะ นี่แน่ ตึงแกเป็นหัวใจกัน อ๋อคือน้องเขาชอบทำร้ายร่างกายชอบเกะกะละลาน ละลานทุกอย่างของทุกอย่าง ถ้ามีก็ เดินก็เตะ ก็ซัด อืม
ขอความเป็นธรรมจากหนักขอให้เป็นเบาเถิด อืม จ้า เพราะ

ที่เขาทำทุกคนปกป้อง ญาติพี่น้องข้างบ้าน
บรรยากาศที่วัดชุมประดิษฐ์ญาติเตรียมสถานที่ไว้เป็นที่ตั้งศพของผู้เสียชีวิต
โดยให้ญาติบางส่วนไปรับศพที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์แต่ยังคงรับกลับมาไม่ได้
เนื่องจากจะต้องรอตรวจโควิด สิบเก้า ให้ศพอื่นก่อน จึงทำให้การผ่าพิสูจน์ล่าช้า
ขณะที่ญาติเองก็ไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลเพราะยังช็อกกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน